นี่ฮะ กวาดไปทั้งแถบตรงจุดนั้นเลย โอ้นี่กวาดทั้งแถบเลยนะ
แล้วมีร้านข้าวต้มอยู่ด้วยครับอ้าวให้ดูอีกสักครั้งหนึ่ง
สังเกตประตูรถคันนี้ให้ดีนะตั้งแต่รถวิ่งมาประตูด้านขวาเนี่ย
มันเปิดแง้มออกมาแบบนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
มันดูไม่ปกติเลยนะ เนี่ยครับก่อนที่จะไปพุ่งชนรถที่เขาจอดอยู่ริมทางครับ
ภาพวงจรปิดจับภาพวินาทีรถตู้สีขาวครับโตโยต้าอัลพาร์ดสีขาว
คนขับคือนางสาวกมลวันสุทินเผือกอายุ สามสิบสี่ ปี หรือคุณแอลครับ
เป็นดาราสาวเป็นลูกสาวของสสพักพลังประชารัฐ
คุณกรุงศรีวิลัยสุธินเผือกด้วยครับขับรถตู้คันนั้นแหละ
ชนกับมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์จอดอยู่หน้าร้านข้าวต้ม
ด้านซ้ายของจอนั่นคือคุณแอลกมลวันครับ
รถเสียหายรวมแปดคันครับและอย่างที่ผมบอก
มันเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ทำไมประตูฝั่งขวาอีกด้านหนึ่งเนี่ย
มันถึงเปิดแง้มเอาไว้นี่ฝั่งซ้ายแล้วนะครับ
แล้วดูสภาพความเสียหายเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
เที่ยงคืนครึ่งสิบเอ็ดธันวาคมครับร้านข้าวต้มโต้รุ่งริมถนนสายสาม
ในพื้นที่บางละมุงชนบุรีชาวบ้านก็ตกใจครับ
ตอนแรกเขาไม่รู้นะครับว่านี่คือดารา
คุณสินพุทธทองอายุสี่สิบเก้าเจ้าของร้านข้าวต้ม
ยืนรับออเดอร์จากลูกค้าเห็นรถวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วเสียหลักพุ่งชน
ตอนแรกคิดว่าคนขับเมา หลังจากนั้นพอไปดูที่รถพอรถหยุดฮะ
แล้วเห็นผู้หญิงอยู่ในรถด้วยเนี่ยอย่างที่บอกไม่รู้มาก่อนว่านี่คือดารา
เธอเดินลงมาเสร็จปั๊บเขารีบถามว่าเฮ้ยมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แล้วเธอก็ถามเหมือนกันว่าแล้วข้างล่างมีใครเป็นอะไรไหมพี่
เดี๋ยวหนูชดใช้หมดเลย ลองฟังครับ
ไปดูไปแล้วนึกว่าเมาแต่พอไปเห็นเขาเขาไม่เมาเขาไม่อะไร
แต่ผมออกมาก็ผมยังออกไม่ได้ตอนนั้น

ผมก็เห็นแล้วเขาไปมุงที่รถกัน
แต่เขาก็ออกมาแล้วที่ น้องผู้หญิงเขาออกมา
นี่เจ้าของร้านข้าวต้มส่วนหนึ่งในผู้เสียหายครับ
คุณอริสาครับบอกว่าทางด้านของคุณแอลกมลวันเนี่ยนะฮะ
คนที่ขับรถตู้คันสีขาวแล้วก็ชนรวมเสียหายแปดคัน
ยินดีชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดลองฟังครับ
มาคุยกับนายนายประกันของคู่กรณีเฉยๆค่ะเรื่องความเสียหายอะไรแล้วเขาก็เขียนใบเคลมมาให้ค่ะ เพราะว่าทางเรามีประกันเขาก็เลยไม่ได้ยุ่งยากมากเท่าไหร่ คุณเนเนติชาวของเราก็ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์
ตามหาความจริงในเรื่องนี้ตกลงแล้วเนี่ย
เกิดเพราะอะไรเมาแล้วขับหรือเปล่า

หลังเกิดเรื่องเชิญตัวคุณแอลกมลวันดาราสาว
และเป็นลูกสาวสอสอชื่อดังคือคุณกรุงศรีวิลัย
ไปตรวจแอลกอฮอล์ไม่พบนะฮะก็คือไม่เมาครับ
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

แล้วเดี๋ยวคงต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ
แม่ของคุณแอลครับคุณแม่พันวิพาอายุห้าสิบเก้าปีบอกว่า
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะแอลไปส่งเพื่อนที่โรงแรม
พอขับมาจนถึงจุดที่เกิดเรื่อง
เดี๋ยวลองขึ้นคู่กันกับวงจรปิดก็ได้นะครับ
ที่ประตูรถตู้มันเปิดอยู่แบบนั้น
คุณแม่บอกสาเหตุแล้วครับคุณผู้ชมคุณมิ้น
เป็นไปได้ว่าเพื่อนของแอลตอนลงจากรถปิดประตูไม่สนิท
พอปิดประตูไม่สนิทขับมามันเลยแง้มอยู่แบบนั้น
แล้วพอประตูเปิดเองเนี่ยนะคือทั้งแอลเองก็ตกใจด้วย
แล้วก็เลยเกิดเสียหลักพุ่งชนฟังคุณแม่ครับ
แอลขับแอลนั่งหน้าแอลขับแล้วแม่กับเพื่อนน่ะนั่งข้างหลัง
ก็พอเพื่อนเขาลงปุ๊บเขาก็อาจจะไม่ได้ปิดประตูไง
ปิดแต่ว่ามันไม่สนิทแล้วมันเป็นประตูสไลด์อะ
ก็ขับออกมาแอลก็ขับเร็วอะเขาง่วงนอนเพลียเขาแบบ

แล้วก็ พอมันเลี้ยวอย่างเงี้ย
ตูมันอาจจะสไลด์แม่ก็ยังไม่เห็นนะขับไปสักพักหนึ่ง มันก็เปิดออกมาแล้วก็ตกใจกันก็ร้องโวยวาย
คุณแม่ก็เล่าว่าก็ตกใจกันร้องโวยวาย
แล้วก็เลยทำให้เกิดเสียหลักแล้วก็พุ่งชนนะฮะ
คุณแอลกมลวันครับอย่างที่บอกเธอเป็นดาราสาว
มีผลงานละครหลายเรื่องนะฮะ
เข้าวงการตั้งแต่หกขวบยังเล็กอยู่เลย
แล้วก็มีคุณพ่อก็คือคุณกรุงศรีวิลัยครับ
เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นนักการเมืองด้วย
ล่าสุดก็เป็นสสพักพลังประชารัฐนั่นเอง
โชคดีนะครับว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บ

คือไม่ประมาทแล้วแล้วก็ต้องดูแลเรื่องของ
สุขภาพร่างกายสุขภาพรถด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าขับรถเดินทางไกลล่า